สวัสดีค่ะ ใส่ไข่ สด ข้าว ใหม่ ให้เยอะ ครับ อืม มาเจอกันนะ
ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ครับผมนะฮะเอ๊ะทำไมคุณยังใส่ไม่เสร็จนะ
ฮะ แหม อะเชิญคุณหนุ่มข่าวแรกของคุณ อ้าวไปดูกรณีของเรือหลวงสุโขทัยนะฮะ
ก็อับปางลงนะครับคุณผู้ชมครับก็คือล่าสุดเนี่ยนะฮะก็ยังตามหาตัวของอ่า
กำลังพลนะฮะที่ยังคงสูญหายอยู่นะครับณตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะ ยี่สิบสามนาย
อืม นะฮะไปพบเจ็ดนะฮะเสียชีวิตหกนะครับแล้วก็เอ่อ
นายเสถียรเจริญเหรียญนะฮะท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ท่านเป็นประธานประชุมศูนย์ประสานงานภัยพิบัติเรือหลวงสุโขทัยนะครับที่อำเภอบางสะพาน
ท่านก็เปิดเผยนะครับบอกว่าคลื่นลมเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะฮะเบาลงกว่า สามสี่ วันก่อนแล้วนะครับ
จึงน่าจะพบลูกเรือหรือว่ากำลังพลที่กำลังสูญหายอยู่เนี่ยนะฮะ
โดยมีการ ไป พบศพนะฮะของผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยนะหกรายเนี่ยนะครับ
ทางตอนใต้ของจังหวัดชุมพรนะฮะ เลยมีการขยายการค้นหาไปที่ชุมพรแล้วก็สุราษฎร์ธานีด้วย
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ทางฝั่งของนายสันทัศน์เดชเกิดนะฮะ
แกนนำจิตอาสาแอดมินเพจคนรักบางสะพานก็บอกว่า
มีร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยถูกคลื่นเนี่ยพัดไปไกลถึงจังหวัดชุมพร

คลื่นแรงมาก ค่ะ
คือจริงอย่างนี้ฮะคือคือคือ

คือต้องบอกแบบนี้จุดที่เรืออับปางเนี่ยนะฮะ
ห่างออกไปจากตัวตัวตัวหาดเนี่ยนะฮะคือคือฝั่งเนี่ย
ลงไปเนี่ยสามสิบกิโล นะฮะ
ถ้าเกิดใครเคยไปบางสะพานจะรู้จักเกาะทะลุ

เรือเนี่ยนะจอดนู่นเลยเกาะทะลุ
เพราะเกาะทะลุเนี่ยคือจากจากฝั่งเนี่ยไปประมาณสักเก้ากิโล
แต่อันนี้เป็นท่าเรือน้ำลึก เออเป็นเป็นเป็นร่องน้ำลึกไปไกลกว่านั้นอีก พอเรืออับปางเสร็จตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วเขา ค่ะ อืม

ผู้เสียชีวิตเนี่ยหกรายนะฮะแล้วก็ที่รอดหนึ่งเนี่ย ห่างจากจุดที่เรืออับปางเนี่ยตรงจุดบางสะพานเนี่ยนะครับ ไปประ
สี่สิบกิโล สี่สิบกิโลนะฮะจากจุดนั้นไปเนี่ยคือเอ่อตรงจุดนั้นเนี่ยจะเป็นปะทิว โอ้โห อื้อฮือ
อ่าประทิวเนี่ยก็คือเป็นจุดเชื่อมต่อนะฮะระหว่างประจวบคีรีขันธ์กับชุมพร
ค่ะ คือถ้าเกิดว่าให้นับกันถ้าเกิดคนที่ไปก็จะทราบนะครับว่าจะเป็น
บางสะพานนะบางสะพานน้อยนะครับบางเบิด
ก็แล้วก็ประทิวเนี่ยฮะก็คือตรงติดกับบังเบิดเนี่ยนะฮะ จมแล้ว
ก็คือเป็นแนวนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเอ่อที่เขาไปเจอกัน
เมื่อวานนี้เนี่ยก็คือตรงจุดนั้นเลยก็คือพูดง่ายๆจากจุดที่
เรืออับปางไปเนี่ยสี่สิบกิโล ไหลลงไปนะฮะไหลลงไปสี่สิบกิโล อืม
ไปทางชุมพรไหลไปทั้งสี่สิบกิโล เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยคาดหวัง
กันว่าเดี๋ยวน่าจะมี มีการไปตรวจสอบนะฮะในช่วงบริเวณนั้น
แล้วก็เลยขึ้นไปอีกนะฮะว่า น้ำเนี่ยพัดไปตรงนั้นตรงจุด
ที่แบบไกลตรงนั้นไปหรือเปล่า เนี่ยนะครับ ก็ ยังเป็นการที่ อืมอืม
เรียกว่าไป ตามหากันอยู่นะตอนนี้ เนี่ยนะครับ ก็วันนี้เห็น
ตอนแรกบอกว่าเจออีกหนึ่งอีกหนึ่งศพเราก็นึกว่าใช่แต่ปรากฏว่า
ก็ไม่ใช่พอพิสูจน์แล้วก็ไม่ไม่ได้เป็นลูกเรือของเรา ก็ยังจำนวนเท่าเดิม
อยู่ผู้เสียชีวิต อยู่ค่ะ ใช่ครับยังเท่าเดิมนะฮะก็ยังคงตามหาอยู่
เนี่ยนะฮะนี่คือรายชื่อกำลังพลที่เสียชีวิตนะครับก็คืออ่า
พันจ่าเอกอัชชานะครับจ่าเอกจักรพงศ์ มีรัโทสามารถเนี่ยนะฮะ
เรือโท อืม อืม ซึ่งวันนี้เจอผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคน
ถูกต้องไหมฮะ ก็คือก็คือคนเดียวเนี่ยแหละครับ
คือคือ ตอน แรกคิด ว่าใช่ แต่ว่าไม่ใช่ ค่ะ ก็ คือคนเดียวเนี่ยแหละอืม ไม่ใช่ อ่าเนี่ยนะฮะแต่ ก็ไม่ใช่
ก็ยังตัวเลขยังอยู่เท่าเดิมฮะตัวเลขยังอยู่เท่าเดิมนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนแรกมันจะมีข่าวออกมาบอกว่าเจอแล้วมี
จะเหลืออีกหนึ่งคนน้ำมันถ้วยอะไรมันอันนี้ยังไม่น่าจะใช่นะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาจะขยายวงกว้างอีกร้อยกิโล
ถูกต้องไหมในการ ค้นหา อืม เนี่ยนะครับ รอดชีวิตเจ็ดสิบหกนะฮะ
เสียชีวิตหกนะครับอยู่ระหว่างการค้นหายี่สิบสาม
ยอดรวมกำลังพลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้านาย เนี่ยนะครับ ค่ะ
คือก็เป็นเป็นประเด็นใหญ่เลยนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวต้องรอทางฝั่งของ
กองทัพเรือเนี่ยออกมาแถลงอีกทีนะครับเรื่องราวของ ชูชีพนะฮะ
เรื่องของชูชีพนะส่วนสาเหตุเนี่ยเขาคาดการณ์กันในเบื้องต้นอยู่แล้วว่า
เอ่อคลื่นลมแรงมากแล้วสูงแบบประมาณแบบ สามสี่ เมตร
คือเท่ากับตึกสองชั้นประมาณหกเมตรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำเนี่ยเข้าไปในลำเรือเยอะ
นะครับแต่ทีนี้ประเด็นคือที่เป็นประเด็นหลักคือตอนนี้คือคนกำลังจับตามองเรื่องของ เอ่อเอ่อชูชีพ ชูชีพ
เขาเปิดเผยถึงการทำงานของกรรมธิการเรื่องเรือหลวงสุโขทัยอับปางว่า
ทางกรรมธิการเนี่ยจะขอเชิญผู้เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ยมาชี้แจงหน่อย
ในประเด็นข้อสงสัยที่คุณหนุ่มบอกนะฮะ

สภาพความพร้อมของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเป็นยังไง
การติดตั้งอุปกรณ์ต่างบนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ย
ถือว่ามีขีดความสามารถหรือคุณค่าทางยุทธการเนี่ยสูงมากนะ
จริงแล้วเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจว่าสภาพเนี่ยพร้อมหรือเปล่า
ที่เขาบอกว่าเรือหลวงคือต้องพร้อมรบหรือเปล่า
โดยส่วนตัวเชื่อว่าเหตุการณ์นี้ ไม่น่าจะเกิดจากความผิดพลาดของกำลังพล
ตลอดจนคลื่นลมที่มีการพยากรอากาศล่วงหน้าไว้อยู่แล้ว
ซึ่งถ้าสมมุติใครดูพยากรอากาศล่วงหน้าก็จะบอกว่า
คลื่นลมแรงนะ ภาคใต้เนี่ยคลื่นลมแรงนะนะฮะจากการที่ได้รับฟังผู้บัญชาการทหารเรือ ทราบว่าต้องเจอ
แจ้งว่าเกิดจากคลื่นที่รุนแรงเป็นพิเศษ
จนทำให้เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยไม่สามารถรับได้ไหวนั้นน่ะ
ส่วนตัวคิดว่าควรจะมีการตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเรือหรือเปล่า
อันนี้มันเป็นแบบว่าจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุด
ตรวจสอบก่อนออกเรือว่าพร้อมจะเดินเรือหรือเปล่า
สำหรับการเปิดเผยตัวเลขผู้ประสบภัยผู้บัญชาการทหารเรือเนี่ย
พยายามหาตักกะเหตุผลที่อธิบายให้เห็นว่าเสื้อชูชีพเนี่ย ขาดไปสามสิบตัว
อืม สำคัญ เนี่ย เขาบอกเลยว่าโอ้โห ถ้าเสื้อชูชีพเนี่ยมันขาดไปสามสิบตัวเนี่ย
ทำให้โอกาสการช่วยเหลือผู้ประสบภัยมากขึ้นหรือน้อยลงไป
คำอธิบายเช่นนี้ทำให้เกิดความขุ่นเคืองต่อพี่น้องประชาชน
แต่ก็เกิดข้อสงสัยต่อการทำงานของกองทัพเรือตกลงแล้ว
เสื้อชูชีพไม่กี่ตัวคำถามคือมันแพงนักเหรอ
มันแพงมากเหรอมันถึงให้ครบทุกคนไม่ได้
โดยวันที่ยี่สิบสองธันวาคมเนี่ยนะฮะก็คือพรุ่งนี้
ก็จะนำเรื่องเข้าสู่วาระการประชุม
เพื่อเรียกผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือผู้บัญชาการทหารเรือ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมมาชี้แจง
ขณะเดียวกันวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้รู้สึกจะเดินทางไปเชียงรายใช่ไหมแองจี้ อืม
ท่านก็บอกว่า ขอแสดงความเสียใจกับกำลังพลของกองทัพเรือ
ที่สูญเสียจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปางที่จังหวัดประจวบคีริขันธ์
ตนสั่งให้รายงานชื่อกำลังพลและให้ดูแลครอบครัวผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ทุกวัน
ตนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
เห็นบางส่วนวิภาควิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด
มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งซ้ำเติมกันหรือเปล่าไปฟังเสียงนายกกันสักนิดหนึ่งนะฮะ นายกสั่งมาทุกวันน่ะนะ เมื่อวานก็สั่งให้รายงานให้ ส่งชื่อส่งอะไรมาให้ดูแล ครอบครัวผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต
ดูแลเรื่องการเยียวยาตรวจสอบสาเหตุนายกสั่งหมดทุกวัน
แต่วันนี้ก็ทราบข่าวว่าก็มีการพบขึ้นมาเรื่อยๆก็มีเสียชีวิตก็ต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งอะนะ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้ว
นะเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังให้มากที่สุดในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่นะ
ก็เห็นบางส่วนก็ วิภาควิจารณ์ไป ไปเยอะแยะหมดนะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้อยู่ในความ เรียกอะไรอะ
คนเสียชีวิตนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องที่จะมาซ้ำเติม ไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดจาให้มันเสียให้ร้ายเสียหายนะ
นี่แหละคือประเทศไทยแหละเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะอะไร
เอาละครับแน่นอนวันนี้คือทางโฆษกกองทัพเรือนะเขาบอกว่ายอดของกำลังพลอย่างที่บอกเมื่อกี้คุณหนุ่มได้บอกไปแล้วว่า
มันไม่มี เรียกว่าไงอะไม่ได้มีเพิ่มมีแต่ข่าวหรือว่ามีเจอเพิ่มเจอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ
แล้วก็ส่วนการส่งกลับเนี่ยสายแพทย์ก็จะนำผู้บาดเจ็บเนี่ยนะฮะเข้าส่งตัวส่งตัวเข้ามาศูนย์กองทัพเรือภาคที่หนึ่งส่วนหน้า
ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางสะพานก็คือจะมีที่รักษาอยู่เนี่ยนะฮะโดยจะมีแพทย์เข้าไปประเมินเบื้องต้นหากมีอาการหนัก จะใช้อากาศยานของกองทัพเรือเนี่ยนำส่งต่อกับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมกรมแพทย์ทหารเรือทำการรักษาต่อไปสำหรับผู้เสียชีวิตครับจะนำร่างลำเลียงโดยเฮลิคอ

แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนี่นะฮะก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลย อืม อีกสักครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้อย่างที่พี่หนุ่มบอกไปเมื่อกี้นี้ว่าหนึ่งร้อยห้าคน ปัจจุบันพบแล้ว นะฮะปลอดภัยแล้วเนี่ยแปดสิบสองคน เสียชีวิตอยู่หกคน เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสิบเจ็ดคนเพราะฉะนั้นอีกยี่สิบสามคนที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยคงจะ

ก็มีการแถลงออกมาจากทางผบทร นะฮะก็คือบอกว่าใส่ชูชีพแล้วก็ คือ ไม่ได้จะรอดแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือความคือสังคมก็เป็นไวรัลทันทีนะฮะ คือในมุมของสังคมเนี่ยมีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างจะเยอะนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เอ่อจะพูดแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องไม่ได้จะรอด หรอก
ของเรือที่บอกว่ามีเสื้อชีพครบทุกคนเนี่ย ยังมีอีกสิบแปดคนที่ยังอยู่ในทะเล
เพราะฉะนั้นการมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะจะเอ่อ
สามารถจะ พูดง่ายรอดชีวิตแล้วก็รับการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือ
นั่นนะฮะอย่างที่บอก ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
ที่เขาบอกว่าพูดถึงเสื้อชูชีพ ค่ะก็คือเป็นที่วิภาควิจารณ์กันนะ
แต่จริงแล้วก็มีการประเมินมาแล้วนะครับว่าจริงแล้วในระดับน้ำเนี่ยนะฮะ
ในอุณหภูมิที่สมมุติว่าเย็นอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า
ไปถึงจนกระทั่งยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสตรงจุดนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในน้ำโดยที่คุณไม่ได้มีชูชีพเลยว่ายน้ำอยู่เองหรือใช้แบบกำลังของตัวเองเนี่ยนะฮะ
คุณสามารถประคองตัวเองได้ประมาณแค่สี่ชั่วโมงถึงสิบถึง สิบเจ็ดชั่วโมง นะฮะ อืมมันล้าอืม
อันนี้คือไม่มีชูชีพอะเดี๋ยวเดี๋ยวพักสักครู่ไปเคารพธงชาติเดี๋ยวกลับมาเล่าต่อ เออ
อ่าโอเคมาประเมินกันต่อเรื่องของการใช้ชูชีพนะครับคือได้มีการประเมินออกมานะครับ
ว่าถ้าเกิดว่า ระดับของน้ำขององศาของน้ำนะครับ
ความเย็นของน้ำอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกจุดห้า องศาเซลเซียส เนี่ยนะครับ อืม
คือถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยไม่ได้มีชูชีพนะฮะคุณอยู่ในน้ำ
เอาแบบฟิตฟิตแบบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคุณอาจจะใช้แบบเขาเรียกอะไรอะ
การลอยตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่ในน้ำเนี่ยนะ
การลอยตัวนะใช่ว่าลอยตัวต่างๆในได้ประมาณสักมากกว่าสิบเจ็ดชั่วโมง
ประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่เป็นชูชีพนะฮะ
คุณสามารถอยู่ในน้ำได้เนี่ยนะฮะประมาณห้าสิบสี่ชั่วโมง
วันหนึ่ง วันหนึ่ง สี่ก็ สองวัน สี่ชั่วโมง ห้าสิบสี่ชั่วโมง หรือหรืออาจจะมากกว่านั้น
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับภาวะของของตรงจุดที่มันเราอยู่ด้วยว่า
มีคลื่นตีกระแทกคอเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคลื่นในทะเลเนี่ย
แรงมากนะคลื่นที่แบบบางทีแบบมันสองเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ย
เออก็คือมีการประเมินกันออกมาแบบนี้แต่ที่แน่ใส่ชูชีพเนี่ยคือ
อยู่ได้นานกว่า อยู่ได้นานกว่าปลอดภัยกว่า อืมสองวันกว่า แต่ณ
ตอนนี้หกสิบชั่วโมงละหกสิบชั่วหกสิบกว่าชั่วโมง นะฮะแต่ก็
ก็คือคือที่บอกมาคืออาจจะมากกว่าห้าสิบสามชั่วโมงไป
อยู่ที่ความอึดของร่างกายของแต่ละคนด้วย ใช่อยู่ที่ภาวะของร่างกายด้วย
ค่ะนะครับรวมไปถึงก็มีการวิภาควิจารณ์ถึงเรื่องราวของเอ่อ
มีทหารเกณฑ์ที่เกณฑ์แล้วก็ไปเป็นทหารเรือ ยังว่ายน้ำไม่ได้
เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วตอนตอนไปเป็นทหารเกณฑ์เนี่ย
ปีที่แล้วว่ายน้ำไม่เป็น อ่าทีนี้พอไปอยู่อยู่ที่ที่กองทัพเรือ อ่า
ทัพเรือเนี่ยเขาก็เชื่อว่าน่าจะมีการฝึกแต่ทีเนี้ยในช่วงเวลานั้นน่ะ
ในหนึ่งปีเนี่ย คนจากคนว่ายน้ำไม่เป็นเลย ก็ไม่หน่อยเขาจะว่ายน้ำแข็งนะ
มันก็ไม่ได้คนที่วาดไม่เป็นอยู่ดีมันจะแข็งเลยมันคงเป็น ไม่ได้ มันต้องฝึกมาแต่เด็กไง
ขนาดไหว้ในสระยังยากเลยถูกต้องไหมแล้วไปไหว้ในทะเลอะเธอ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกันว่า
เอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่ที่เป็นทหารเกณฑ์ถึง ไปอยู่ในทัพเรือ
แต่พี่ก็สงสัยนะว่าถ้าว่ายน้ำไม่เป็นอะ เอาลงไปในเรือได้เหรออย่างเงี้ย
แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามีการฝึกหรืออะไรยังไงไปถึงขั้นไหน
ได้คุยกับทางญาติของคนนี้เลย

เมื่อปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้รับเลือกเข้ามาเนี่ย

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ยังไงแต่มันเนี่ยมาเป็นทหารเรือ
แล้วก็มีชื่อที่เป็นผู้สูญหายด้วย

แต่ทีนี้มีบางท่านเขาก็บอกว่าต้องมีการฝึก

แต่เนี่ยเข้าใจว่าฝึกแต่แสดงว่าคนคนนี้ถ้าฝึกเต็มที่นะ

ไม่แล้วที่สำคัญเนี่ยกับทะเลกับสระว่ายน้ำมันต่างกันด้วย
แล้วในปีนึงเนี่ยคุณไม่ได้ว่ายน้ำทุกวันด้วยนะ

คุณแค่ถูกฝึกว่าให้ว่ายน้ำได้หรือเปล่า

แล้วบางคนเขากลัวด้วย

ก็เนี่ยอันนี้ก็เป็นประเด็นอีกหนึ่งประเด็นในสังคมเลย
ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะว่า

แล้วแบบนี้จะทำยังไงกันต่อไปต่างนานา

คนถามว่าขยายวงกว้างร้อยกิโลเมตรเนี่ย

คือเขาต้องไปตามดูเพราะว่าจริงแล้วอย่างจุดที่ไปเจอ

ที่เป็นกำลังพลเสียชีวิตอยู่ทั้งหมดหก หกรายด้วยกันเนี่ย

กิโลก็คือสมมุติว่าจากจากจุดนี้

เนี่ยอย่างเงี้ยจากจากจุดนี้นะฮะ
จากจุดนี้ที่เรืออับปางใช่ไหมฮะ

เนี่ยไหลมาอย่างนี้ก็คือจากตรงนี้ไปถึงเนี้ย
กิโล สี่สิบ โอ้โห

ไกล มากนะ เออ ลม แรงเนี่ยแหละ
ไกลมากคือสี่สิบกิโลแล้วก็พอไปเจอเนี่ย

คือกำลังพลรายอื่นเนี่ยก็น่าจะแบบ
มาช่วงจุดนี้หรืออาจจะเลยไปนี่อีก
ก็บางนาขึ้นทางด่วนบุรพาวิถีอะ
ต้นบางนาทางลงประมาณห้าสิบ
ประมาณให้จำไม่ผิดห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดอะไกลไหมล่ะ

อันนี้คือคลื่นลมพัดออกไปถูกต้องไหม
ใช่ก็คือคือแต่ว่าคลื่นก็จะแรงไปด้วยนะ

แล้วคลื่นมันแทงอะเขาเลยใช้คำว่า คลื่นมันแทงไปแล้วก็
แล้วก็ผู้เสียชีวิตทั้งหกรายเนี่ย

เสียชีวิตแต่แต่ประเด็นคือเขากำลัง

สองเนี่ยหรืออาจจะแบบตอนที่ตอนที่เรือ
เรือเรือล่มกระแทกแล้วบาดเจ็บ

แต่สุดท้ายใส่ชูชีพก็ยัง

แต่ในมุมกลับกันก็คือนี่มันอาจจะเป็นเหตุ

คือทั้งทั้งหกท่านเนี่ยที่ที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือ
อาจจะอาจจะแบบ มีเหตุ อื่นหรือว่าการกินน้ำทะเลแทนน้ำเวลาที่หิวน้ำหรือแดดลงหรือเงี้ยหิว น้ำ ก็กินกินน้ำทะเลไปเยอะๆอย่างเงี้ยก็มีผลกับ ร่างกาย เออมีผลกับร่างกาย มีเหตุอื่นมาสมทบ ไต เนี่ย ก็มีผลต่อร่างกายเหมือนกันเพราะไม่มีน้ำอย่างที่บอกว่าคนเราขาดน้ำจืดวันเดียวก็หนักแล้ว แต่นี้เท่ากับวันที่สี่แล้วอะ ไหวอืม ค่ะ จ้า อืม ครับ เนี่ยฮะ ก็ขอให้ปลอดภัยเขาบอกว่าตอนนี้คนทั้งประเทศส่ง กำลังใจไปให้จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็มีการ จ้า

เช็คสภาพอากาศก่อนเหรอแล้วแบบเรือลบเหล็กทั้งนู่นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องแข็งแรงกว่านี้ไหม
ความพร้อมเนี่ยอย่างที่วันนี้สอสอของพักเก้าไกรเนี่ย

ก่อนเกิดเหตุคุณเช็คบ้างไหมว่าสภาพของเรือหลวงเป็นยังไง

ความสามารถขีดความสามารถคุณค่าทางยุทธการสูงมากขนาดนี้

เนาะ อ้าวคุณหนุ่ม

ดูอะไรนะข่าวจาก
จมูกคุณตรงนี้เหรอตอนนี้ดีแล้วเนี่ยอืมนะ

อย่าไปจับดิเดี๋ยวคุณรู้ว่าคุณคุณไปจับเนี่ยนะ

ใช่ไหม จริงเหรอ จีน่าหนูเอา

มันเป็นแค่จุดจุดอย่าไปจับมันลูกมือเรา

หลวงพ่อทำพิธีปลูกเสกทำพิธีพ่นไฟ

บอกแหมไหม้ลามคนเสกเอาไปดูหน่อยนะคุณผู้ชมครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่กำลังเผยแพร่นะครับ

หนึ่งฮะเขาโพสต์คลิปหลวงพ่อรูปหนึ่งนี่นี่นี่กำลังทำพิธีปลูก
เสกพระนะฮะจากคลิปนะเห็นหลวงพ่อเนี่ยนะฮะ นำน้ำบางอย่างราดไปบน
พระเครื่องจากนั้นหลวงพ่อเอาเทียนนี่โอ๊ตบริกรรมคาถา นี่ นี่นะฮะ
บริกรรมคาถาแบบนี้ หลังจากนั้นนี่ดูนะปุ๊บ เข้าปากมา กินอะไร
เข้าปากหน่อยแล้วเดี๋ยวดูเข้าปากหน่อย อืมนี่นี่นี่เอาละ อุ้ย
จุดละจุดละดูนึงดูมึงดูกูนะปุ๊บจุดเทียน อะปั๊ม
ดูดู นี่นะปลุกเสกปลุกเสกเห็นไหมล่ะ นี่เห็นไหมล่ะไฟไหม้เห็นไหมไฟไหม้
ตายแล้วหลวงพ่อ นี่เห็นไหมล่ะ โอ้โห ที่ยุ่นบอกเหรอเนี่ย นี่ฮะเห็นไหมล่ะ
แม่เห็นไหมล่ะฮะ อมน้ำมันหลายคนคิดว่าไข่เจียว ก็คืออมน้ำมัน
อมน้ำมันได้อย่างเดียวอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้พระก็อมน้ำมันได้เหมือนกัน
นี่แหละฮะอันนี้เรียกว่าอันนี้ไม่ใช่ไข่เจียวนะหลายคนเอ๊ะไข่เจียวอมน้ำมัน
ไข่เจียวนี่พระล้วนๆพระอมน้ำมัน นี่นะฮะ ไม่ใช่ของ ทอดนะฮะโอ้ย ดีนะไม่เป็นไร
นี่นี่แล้วพ่นมาแบบนี้ไฟหนึ่งก็ติดปากนะคุณผู้ชมครับ แห ม อุ้ยดีนะไม่ เป็นอะไรนะทำ
นี่ฮะต้องลูกศิษย์ต้องถวายน้ำดื่มเข้าไปแล้วดูข้างหลังเห็นไหม
มีพญานาคสองตัวไขว้กันอยู่นี่ แหมดื่มอีกทีดื่มอีกที พ่นพ่นพ่นไม่ดับด้วย ไม่ดับด้วย
น้ำมัน โอ้โหนี่นี่แล้วพ่นน้ำลงไปอีกทีพ่นน้ำลงไปอีกที
นี่นะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ติดอีกแล้ว โอ้ยดีไม่เป็นอะไรมาก ท่านไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วนั่นน่ะสิ
ติดขึ้นมาอีกแล้วเห็นไหม ไม่ดับไม่ดับ อันนี้เพราะน้ำมันหรือความศักดิ์สิทธิ์
นี่นะ แสดง ให้เห็นนะว่าปากของท่านเนี่ยทนไฟ เห็นไหมล่ะ พ่นอีก อะ อุ้ย ธรรมดาซะที่ไหน
ดีนะ ไม่เป็นไรมาก นี่ หลายคนคิดว่าจะไข่เจียวอมน้ำมันได้อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ
คิดได้ยังไง พระที่ไหนอะ พระที่ไหน ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยนะ
หลวงพ่ออมน้ำมันอืมไฟเฟย์ดูอีกทีไม่ดูอีกทีอ่าดูอีกทีนึง
ดูอีกทีดูอีกทีเห็นไหมล่ะแล้วพญานาคนะ
ไขว้อยู่ข้างบนเห็นไหมนี่ติด ปุ๊บ มาแล้วเว้ยโอ๊ยกูทำ ยังไงเนี่ย ไปก่อนละ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขอโทษนะท่านขำ นี่ ดูดีแล้วติดน่ะ
ติดสิ เอาติดสิติดสินี่ดีไม่เข้ายันลิ้นไก่ ติดสิมัน โอ้ย
จีวอนปิวด้วยนั่นน่ะ นี่ แม่ เจ๊ไฟยังใส่แว่น

พระอมน้ำมันไม่ใช่มีแต่ไข่เจียวเหรอ?
ใช่ ขังไม่ขัง
อยู่ที่ไฟไหม้ยันคนเสกว่ะ
แม่ทัพลิงสามจุดหนึ่งนะ อืม

สำหรับทุกคนในช่วงเทศกาลอย่างเงี้ยนะฮะคนเที่ยวกันเยอะเหมือนกัน
บาร์กลับมาเปิดเนี้ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยคนยื่นแก้วให้กินเนี่ยอืม
อันตรายยิ่งกว่าคือมีรายงานกันในโลกออนไลน์เนี่ย
เขาได้แชร์เรื่องราวเตือนภัยจากเฟซบุ๊คของดีเจสาวรายหนึ่ง
เขาโพสต์ข้อความระบุว่าตนเนี่ยเป็นดีเจเปิดเพลงเสร็จ
ลงมาที่บูธเนี่ยก็มีคนยื่นแก้วให้กิน ด้วยความที่กลัวว่าจะเสียมารยาท
จะเสียมารยาทเลยนะเลยหยิบแก้วมากินก็เหมือนคนยื่นแก้วให้ก็ต้องรับอะ
หลังจากนั้นไม่เกินห้านาทีฮะสลบเลย อ้าว
หน้าทิ่มพื้นแบบไม่มีสติเลยเลือดกำดาวไหลเข่าแตกจมูกอักเสบ
ธาตุไฟแตก ฮะ อะไร อะไรล่ะ แล้วยังไง คือเขาเป็นดีเจเปิดเพลง
แล้วมันเหมือนลูกค้าที่มากินเหล้าอะยื่นแก้วให้กิน
จะรับตามมารยาท ก็ต้องรับต้องรับกินตามมารยาท
ธาตุไฟแตกเลย ธาตุไฟแตกเลยเลือดออกทุกรูในร่างกาย
เขาว่าอย่างนั้นเลย เนี่ยแหละ พูดเป็นเล่นน่ะ
มันเกิดขึ้นอย่างนี้แล้วจริงจริงเขาเตือนเลย ฮะ ที่ไหน
ฉันยังไม่อ่านไม่ถึงเธอเขายังไม่ได้บอกโดยที่ไหนนะหนุ่มเนาะ
ไม่มีบอก ไม่มีบอก คนไทย ไม่แต่ว่าคนคนไทยใช่ไหม
นี่ไงอาทิตยานี่ไง เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แหละ ไม่ถึงห้าที สลบ
หน้าเนี่ย ใช่ก็หมายถึง คือให้คือให้เขาดื่มเข้าไปใช่ไหม แล้วคือเลือดออก
ออกมาเลยอย่างเงี้ย เฮ้ย ออกจากธาตุทั้งห้า เขาบอกว่าทุกรูอะ
ธาตุไฟแตกใช้คำนั้นเลยทุกแบบว่าเลือดออกทุกรูในร่างกาย
โชคดีที่ร่างกายแข็งแรงเพราะปกติไม่ค่อยดื่ม เหล้า เนี่ยเลือด ออกจมูก
ถ้านอนน้อยดื่มเยอะอาจจะไม่โชคดีแบบนี้อาจจะช็อกได้นะฮะ
เขาบอกเกิดมาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปในแก้วให้กิน
แต่ก็คิดแล้วเนี่ยตัวเองก็ทำงานกลางคืนเป็นดีเจ

ฤทธิ์มันคล้ายกับยาสลบที่เอาไว้ใช้ในการผ่าตัดเลยอะ
ถ้าอยู่คนเดียวโดนอุ้มไปแล้ว เขาว่าอย่างนั้น
เริ่มมีข่าวสาวเนี่ยถูกมอมยากันเยอะเหลือเกิน
ตอนนี้ถูกกันเยอะเหลือเกินระวังกันด้วยนะฮะ
โดยยาอันตรายที่พวกนี้ใช้กันจะมีอยู่สามกลุ่ม
กลุ่มแรกจะเป็นตระกูลยานอนหลับแบบแรง
คือกินเข้าไปแป๊บเดียวง่วงหลับแล้วก็จะถูกคิ้วเข้าไปรุมโทรม
ยาอีกกลุ่มนึงเนี่ยเป็นกลุ่มยาเสพติด
ไอ้กลุ่มยาเสพติดเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกสลึมสลือเบอร์เบอร์เวอเวอ
ความจำจะเสื่อมชั่วขณะมันจะเคลิบเคลิ้ม
และกลุ่มสุดท้ายอันนี้แหละที่เขาบอกว่ามันกำลังระบาด
คือทิงเจอขาวไอ้ทิงเจอขาวเนี่ยยาเนี้ยมันจะทำให้เลือดเนี่ยสูบฉีดเยอะ

แต่ที่ชัดเจนแล้วคือมีบางคนเนี่ยเลือดออกที่ทางเดินอาหาร
วัยวะเพศหรือเลือดออกในไต
หรือเป็นโรคไต ไตวายเฉียบพลันนะที่เขาใช้ว่าไตวายเฉียบพลันกันเนี่ย ไตวายเฉียบ คือไตวายนะ

เหงาแค่ไหนก็อดเอาต้องมีเพื่อนเอาไว้จำไว้เลย
แอลกอฮอลพอประมาณจิบก็พอ
ไม่ใช่จิบจิบพออาเจียนนะ
ไม่รับเครื่องดื่มจากคนที่เราไม่รู้จักดี
หรือพวกโต๊ะข้างที่เดินมาชนแก้ว
อันนี้ก็เขาทำงานอะเนาะเขาก็เขาตามแบบที่เขาทำกันมาตลอด
บางทีมันก็ปฏิเสธยาก ปฏิเสธก็ไม่ได้
ไม่ดื่มอย่างรวดเร็วฮะกระดกปุ๊บเหมือนเมื่อก่อนชนปุ๊บเฮ้ย
หมดแก้วหมดแก้วเนี่ยต้องเลิก
เขาบอกมันต้องเลิกกับสังคมยุคนี้ต้องเลิกไปแล้ว
เพราะว่าถ้าเครื่องดื่มเนี่ยถูกใส่ยาลงไป

มันไม่ได้ใส่กันเป็นขวดถูกต้องไหม
ค่ะ นะฮะเวลาดื่มเนี่ยค่อย

ส่วนใหญ่เขาก็ดื่มให้มันจบไปไง
ช้าเรายังพอรู้ว่ารสชาติมันแปลกก็จะได้มีเวลา

หรือโถปากกว้างอันนี้ก็จะเป็นไงก็ไม่รู้โถปากกว้าง
เขาผสมหลายอย่างเป็นสูตรอะค่ะอ่า
เขาบอกเอาง่ายเลยว่า เวลาจะดื่มอะมันก็เป็นหลักการเกินว่า
ให้ดูแก้วตัวเองด้วย ถ้า

เราอาจจะไม่ใช่แก้วเราอีกแล้วก็ได้ แล้วที่สำคัญเนี่ยเมื่อดื่มหรือชนเนี่ย อืม
ถ้ารสชาติมันแปลกไม่เหมือนเดิมเนี่ยอย่าดื่มต่อเลยอย่าดื่มต่อเลย
แล้วถ้ามีอาการแปลกรู้สึกเมาหลังจากดื่มไปได้แค่แป๊บเดียวเนี่ย ให้ขอความช่วยเหลือ
มันก็เป็นหลักการที่เราเราต้องเตรียมตัว รีบบอกเพื่อนสนิทเนอ
แต่เอาง่ายง่ายคือต้องระวังตัวเอง ค่ะแต่ทำงานกลางคืนเนอะ
เมื่อสักครู่นี้ ทีมงานผมส่งข้อความมาบอกบอกว่า เอ่อตากุ้งยิงเนี่ย
ไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะ อ่าไม่ต้องกลัว อืม ที่ติดต่อคือตาแดง
ตาแดง อืม ตาแดงติดต่อใช่ไหม เออแต่กุ้งยิงไม่เป็น ผมสลับขอโทษอภัยด้วย ที่แบบ
แต่จุ้งยิงไม่ ใช่ตากุ้งยิง อักเสบของคนคนนี้เอง
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องแอบแล้ว
ไม่หมายว่าโบราณเขาเชื่อไงว่าไปแอบดูเขาว่าอย่างนั้น ไปแอบดูคุณนู้น
เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืมอันนี้เป็นคำโบราณแต่ไม่ใช่โรคติดต่อนะกุ้งยิงนะ อ่ามา
สาววัยยี่สิบสี่คือเขาเป็นพยาบาลล่ะค่ะก็ป่วยนะคะป่วยโดยคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นภูมิแพ้หรือว่าไอ

ก็ทีนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอายุยี่สิบสี่เองนะแล้วก็โรคตอนนี้ที่เขาเป็นเนี่ยนะมันหนักกว่าที่คิด
นะคะเพราะเขาไปหาหมอแล้วนะเรื่องมันเกิดขึ้นว่าเมื่อปลายปีหกสี่เนี่ยเขาเริ่มไอเนาะเป็นเป็นหายหายนะคะ
แล้วก็ส่องกล้องดูทางเดินหายใจก็ไม่พบสิ่งปกติใด
ตอนนั้นมันยังไม่พบไงแล้วก็จบด้วยการได้ยาแก้ไอมากินนะคะ
แล้วก็เริ่มไอเนี่ยแหละยังไม่หายไอว่าอย่างนี้เนาะ
ไปเรื่อยประมาณถึงเดือนเมษา
พอถึงเมษาเนี่ยน้องติดโควิดค่ะ นะพอติดโควิดพอเดือนกรกฎาเนี่ยนะคะอืม
จุดเปลี่ยนของชีวิตก็เกิดขึ้นเลยตอนนั้นยี่สิบสี่เองนะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
เพราะว่าไอเนี่ยยังไอเหมือนเดิมแต่เริ่มหนักขึ้นนะคะ
แล้วก็เวลาเดินไปไหนเนี่ยได้แค่สั้นๆเพราะมันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อย
ปอดละถ้าอย่างนี้เขาว่านะคะพอเป็นเวลาสั้นๆแล้วคนรอบข้างก็เริ่มทักนะคะ
ว่าเฮ้ยเธอเธอผอมลงนะคะผอมเยอะมากเขาก็เลยเอาตัวเองเนี่ยไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ผลเอ็กซเรย์ก็ยังปกติค่ะ แต่ว่าผลเลือดค่าตับเนี่ยหมอบอกไม่ค่อยดีนะคะ
ก็เลยไปหาหมอเฉพาะทางนะคะด้านปอดให้ดูหน่อยสรุปนี่เจอเลยค่ะ
เขาบอกว่าเจอก้อนที่ปอดนะก็เลยนัดการตรวจชิ้นเนื้อไปตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ผลก็คือน้องเป็นมะเร็งระยะแพร่กระจายค่ะ กระจายไปปอดไปตับไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็กระดูกแล้วนะคะ
นั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องหาสาเหตุว่าเป็นเพราะอะไร
เขาก็บอกว่าเขาไม่มีความเสี่ยงอะไรนอกจากเขาอยู่ใกล้คนสูบบุหรี่
เป็นแพสซีฟเนาะแบบคนสูบบุหรี่แล้วเขาได้รับมานะคะ
เพราะฉะนั้นเขาก็พูดอะไรไม่ได้มากเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคนที่สูบบุหรี่เนาะมีความรับผิดชอบหน่อยนะคะ
ดูด้วยว่าตรงนั้นเนี่ยมีใคร อยู่ใช่ค่ะ มีคนอื่นอยู่ไหม
แล้วก็เขาบอกว่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะเพราะว่าเขาอยากให้คนสูบบุหรี่เนี่ย
ช่วยดูแลคนข้างๆด้วยไม่ใช่ว่า นึกจะอยากสูบตรงไหนก็สูบเป็น อุทาหรณ์
เพราะว่า คือคืออย่างนี้ วันนี้ทาง ทางก็มีมีทีมข่าวก็ไปสัมภาษณ์นะฮะ
ก็คือทางคุณหมอ มนูญลีชเวงวงศ์ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
คนที่ได้รับควันบุหรี่เหมือนกับ เป็นเป็น เออคือในหนึ่งซองอะเท่ากับคนที่รับเข้าไปอะสูบหนึ่งมวน หนักกว่าคนสูบอีก
ในหนึ่งซองเนี่ยเท่ากับคนที่รับเข้าไปเนี่ยสูบหนึ่ง ความเข้มข้นหนึ่งเท่ากับหนึ่งมวน มันก็สูบหนึ่งมวนเลยอย่างเงี้ย
คือมันก็มีโอกาสที่แบบว่ารับเข้าไปในเรื่องของควันอะ
แต่วันนี้เราเราอาจจะไม่ใช่บุหรี่อย่างเดียวก็ได้เธอ
ใช่แต่ว่ากรณีของกรณีของน้องคนนี้ทางคุณหมอมนูลท่านก็บอกว่า
คือเป็นไปได้ในหลายปัจจัย นะครับรวมไปถึงเรื่องราวของบุหรี่นี่ก็เหมือนกัน อืมค่ะ
อันนี้เหมือนกันนะเป็นหนึ่งในปัจจัยด้วย
สองก็คือเรื่องของพันธุกรรมเพราะคุณพ่อของคุณพ่อของทางน้องผู้หญิงคนนี้
ท่านเป็นมะเร็งที่กล่องเสียง ซึ่งมันก็เป็นมะเร็งที่เหมือนกับ
อยู่สายพันธุ์ใกล้กันกับที่ปอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
มีสายพันธุ์มะเร็ง คือมันมีอีก หลายหลายปัจจัยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด
ไปตรวจร่างกายเช็คร่างกายแต่ว่าอย่างอย่างอย่างอย่างพยาบาลท่านนี้เนี่ยคือตัวเธอเองเนี่ย

แล้วเดี๋ยวนี้เด็กอะยี่สิบกว่าเพราะอย่าลืมต้องทำซีทีไง
ต้องทำซีทีสแกน ทำซีทีแต่จริงนะเรื่องคนสูบบุหรี่นะคะ
อันนี้เคยเองเมื่อเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเป็นหอบหืดตอนเด็กๆเป็นบ่อยมาก
แล้วก็เนี่ยแหละเดินเขาเดินผ่านเรานะแต่เขาสูบ
โอ้โหเหมือนหอบกำลังจะหายขึ้นมาเลย
มันแพ้ค่ะมันแพ้ควันบุหรี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สูบบุหรี่ไปสูบไกลคนอื่นดีกว่า
บางทีมีคนแก่นะมีเด็กเด็กเล็กที่เขาแบบไม่สามารถที่จะแบบขอความช่วยเหลือได้นะว่า
พี่อย่าสูบตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับไปอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยที่เราเห็นนะไปส่งน้องตอนเช้าไปโรงเรียนอะ
แล้วก็น้องนั่งหลังพ่อก็สูบบุหรี่หรือพ่อหรือญาติหรืออะไรไม่รู้
ก็สูบไปแล้วก็เด็กก็รับควันไปเต็ม
ต้องระวังคือคือบางทีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสูบบุหรี่ก็ต้องระวังลูกด้วย
เขาจะดมควันเข้าไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่สูบบุหรี่บางครั้งเนี่ยจะรู้สึกว่า
ไม่เป็นไรหรอกกูสูบในห้องนอนก็ได้สูบอะไรอย่างเงี้ย
บางทีแบบภรรยาอยู่หรือ ลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้างอะไรเงี้ยก็แบบก็สูบคนรอบ ข้าง
รู้สึกกูไม่เป็นไรเนี่ยแต่สุดท้ายคือมันมีผลไง
ใช่บอกเลยว่าคนรอบข้างนะในครอบครัวนะ ทรมานมาก
เพราะอะไรคะว่าก็ไม่ได้แยกกันก็ไม่ได้แล้ว อยู่อย่างทรมานบอกเลยเพราะว่า

สมัยก่อนนู้นโอ้โหเมื่อก่อนสูบหนักมากเมื่อก่อนสูบบุหรี่สูบแบบสูบเยอะมากเลย

สูบวันละซอง พี่ไม่เคยเห็นหนุ่มสูบบุหรี่
ก็จะหลบคนอะใช่แต่มันรุ่นพวกเรามันจะต้องหลบ
สูบกับสูบบุหรี่กับมดดำเนี่ย สูบแบบสูบหนักอะสูบแบบสูบเยอะมากสูบแบบเออแบบเยอะมาก สูบไม่ได้ สูบแน่เหรอไม่ใช่ไม่ใช่สูบบุหรี่แมวดำนะ ไม่สูบ

นะบอกก้าวเท้า ต้องสูบบุหรี่กันตลอดเวลา อัดบุหรี่กันอะ
แบบสูบหนักอะหนุ่มมาสูบหนักมาก แต่สมัยก่อนอะเขาสูบ

คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยจะไป

แล้วก็ปรากฏว่าไปเช็คไปเช็คความดัน
ความดันสูง ความดันสูง ถูก
พอความดันสูงก็อ้าวทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้
เช็คแล้วสิความดันสูงมากทั้งตัวบนตัวล่างเลย
หมอก็เลยบอกว่าเอางี้คือคุณต้องกินยาแล้วล่ะ

กินยาแก้ความดัน ลดความดันกินไปตลอดชีวิต
แต่ทีนี้ก็บอกว่าไม่อยากกินยาเลยผมไม่อยากกินยา
หมอก็เลยบอกเอางี้ละกันเดี๋ยวคุณไปลองดูแล้วกัน
คุณเลิกสูบบุหรี่ได้ไหมคุณเลิกกินเค็มได้ไหม

ผมเดินออกจากโรงพยาบาลมาปุ๊บผมหักดิบเลย
หักดิบเลยคือเลิกสูบเลยหักดิบเดี๋ยวนั้นเลยนะ
ไม่สูบจากคนที่สูบทุกวันสูบแบบสูบตั้งแต่เด็กอะ
คือเลิกสูบเลย แล้วก็เค็มเนี่ยก็คือ อืม
อยู่กินก๋วยเตี๋ยวกินอะไรก็ไม่ใส่น้ำปลาเลย เบาค่ะ
ไม่ใส่เลยนะพี่คือหนุ่มหนุ่มทิ้งเลยหนุ่มหักดิบเลยดี
พี่เชื่อไหมว่า ประมาณสักสามเดือนอะ
ความดันกลับมาเป็นปกติ อ่า
ความดันปกติเลยนะเป็นเรื่องที่แปลกมากอันเนี้ย
จริงค่ะอาหารการกินมีผล มากมันก็จะบอกอาหารทุกอย่าง
ค่ะ เออเนี่ยก็คือสูบบุหรี่นี่กินเค็มกินอะไรอย่างเงี้ย

นะ นั่งอยู่ใกล้ๆเนาะบางทีได้กลิ่นแบบ วินมอเตอร์ไซค์บ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียก จริงเมื่อก่อนอ่าควันนะใช่ค่ะ
แต่นี่ก็อันตรายนะตอนนี้เห็นไอ้บุหรี่ไฟฟ้า
บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้วิจัยออกมาบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะอันตรายกว่า
เพื่อนเป็นพยาบาลนะคะเขาบอกว่าเวลาเราสูบว่ามันจะมีน้ำมันที่เป็นสเปรย์

แล้วสังเกตไหมว่าตอนนี้คนที่เป็นมะเร็งปอดส่วนใหญ่บุหรี่ไฟฟ้านั่นเลยนะ
ตอนนี้ที่เห็นเมื่อก่อนเรามีค่านิยมที่ว่าไม่ให้ผู้หญิงสูบเนอะ

ตอนนี้ผู้หญิงก็ถืออันนั้นเขาเรียกว่าอะไรบุหรี่ไฟฟ้า
แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าตอนนี้ที่เกาหลีเขายุติการขายแล้วนะ
เมื่อก่อนคือเราจะต้องฝากคนไปเกาหลงเกาหลีซื้อใช่ไหมล่ะ

แล้วค่อยเลิกหรือว่าเลิกเลยแบบน้องหนุ่ม
ก็ค่อยแต่ก็แบบว่าถ้าปาร์ตี้ อยู่ มดดำเหรอมดดำ

จะมีแบบได้พักก่อนเนอะ

คุณผู้ชมครับไปดูข่าวกันต่อนะฮะ
ตอนนี้ก็มีข่าวเรื่องของเด็กช่างประกบแทงช่างก่อสร้าง

วันนี้คุณผู้ชมครับพันตรวจเอกจิรวัตรยอดกระโหม
ท่านเป็นผู้การอยู่ที่สพแสนภูดาตนะครับ
ก็เปิดเผยถึงกรณีที่ช่างก่อสร้าง

ไปจับได้ที่บ้านพักในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับในพื้นที่ตะบนแสนภูดาต
ใกล้เคียงกับวัดลาดขวางนะฮะพร้อมกับได้ของกลางนะครับ
ใช้ในวันก่อเหตุเป็นอาวุธมีดหนึ่งเล่มมีเสื้อผ้ามีรถมอเตอร์ไซคันก่อเหตุ
ก็นำตัวเด็กคนนี้เนี่ยนะครับมาที่สภแสนภูดาษครับ
เพื่อดำเนินการสอบสวนเบื้องต้นนายเอก็ให้การสั้นๆว่า
ผมอยากได้เสื้อช็อปที่ช่างก่อสร้างเขาใส่ อะไรเนี่ย
ผมอยากได้เสื้อช็อปที่ช่างก่อสร้างเขาใส่ผมไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
เพียงแค่เกิดอารมณ์ชั่ววูบในตอนนั้น
ที่มีการด่าทอในระหว่างที่จอดรถประกบกันอยู่
ซึ่งตนเองก็ยอมรับสภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุลงมือจริงๆแต่เพียงคนเดียว
สำนึกแล้วในความผิดที่ทำ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะนำตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ส่งไปที่ศาลนะครับเพื่อดำเนินการส่งตัวเข้าสถานพินิจ
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับ
อยากได้เสื้อตัวนี้นะ นี่ไงมีโลโก้สถาบันนะ
อืม อ่า แล้วคือคนที่ถูกแทงเนี่ยนะครับ เขาเป็นช่าง อืม
เป็นช่างก่อสร้าง เนี่ยแทงเขาเนี่ย อ๋อไม่ได้เป็นนักศึกษา
ไม่ใช่เป็น เป็นช่างก่อสร้าง ไม่ใช่ เป็นช่างก่อสร้าง
แล้วเยาวชนสิบหกเนี่ย ไปเห็นแล้วบอกเขาอยากได้เสื้อ
แต่บันดาลโทษะเพราะว่า ไอ้นี่มันมันมันไม่ใช่เสื้อช็อปนี่หว่าเนี้ย
มันเป็นเสื้อแบบมันมีตามหาลัยเนี่ยเทคนิคคอเล็กฉะเชิงเซานะ
ก็น่าจะเป็นช่างก่อสร้างเขาจบจากสถาบันนี้แหละแล้วเขาก็ใส่มัน
ไม่หรือแบบเป็นเสื้อที่แบบว่ากีฬาสีหรืออะไรที่เขาเอามาใส่หรือเปล่า อืม อืม
แล้วอยู่ดีไปทำร้ายเขานึกว่าเป็นแบบเด็กสถาบันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ แต่แต่แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่น่าจะใช่
ไม่ใช่เสื้อช็อปหรอกเขาน่าจะอยากได้อีกตัวหนึ่งหรือเปล่า ไอ้ ตัวนี้คือ เสื้อช็อปคือ ที่เป็นสีน้ำเงินที่
ใช่ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ช่างเขาใส่หรือเปล่า
แล้วโดนแทงตรงนี้ให้เห็น แต่เสื้อช็อปมันอีกตัวนึงแต่แต่อันนี้ก็โดน
เด็กนั้นมันน่าจะเอาเสื้อช็อปไปเสื้อช็อปมันน่าจะเป็นเสื้อที่คุม
ใช่ไม่ใช่ตัวนี้หรอก ตัวนี้ติดที่ตัวเขาเนอ
ตัวนี้คือติดตัวที่คนที่ถูกแทง อืม ใช่ น่าจะอย่างนั้น เนอะ
นั่นแหละ เราไปกันเอ่อตอนนี้ไปดูสถานการณ์น้ำ
จังหวัดตรังตกหนักพอสมควรเลยนะฮะที่มัศยิตมูฮามาดียะนะฮะ
ที่บ้านทุ่งสามเกาะหมู่ที่สองตำบลแหลมสอมอำเภอปะเหลียน
จังหวัดตรังเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังพร้อมด้วยนะ
ปัจจุบันนี้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ทางภาคใต้เนี่ยต้องยอมรับหลายจังหวัดเลย
อยากให้พี่น้องประชาชนอย่างแรกตอนเนี้ย หนัก
ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศสถานการณ์น้ำให้ดีจริง
แล้วก็ในเมื่อน้ำมันมาแรงน้ำป่าไหลหลากทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ย
ขอให้ฟังข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดซึ่งจังหวัดตรังเองเนี่ยมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฝนตกหนักต่อเนื่องมันก็จะเกิดน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่นะฮะ
พื้นที่ที่รับผลกระทบตอนนี้สามอำเภอแปดตำบลสามสิบสองหมู่บ้าน
ครัวเรือน แปดพัน กว่าคนเนี่ยได้รับผลกระทบหมดกระทบหมดเลย
อำเภอประเหรียญผลกระทบสามตำบลเนี่ยนะฮะเขาบอกเลยโดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ตอนนี้แม้จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ก็ต้องมีการสำรวจความเสียหาย
เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนตอนนี้มันไม่ได้เกิดจากน้ำฝนตก
มันเกิดจากน้ำป่าไหลหลากทั้งนั้นเลยทางภาคใต้เนี่ย
ส่วนสภาพอากาศของจังหวัดตรังนั้นถึงแม้ว่าตอนนี้บางพื้นที่เนี่ย
ปกคลุมด้วยเมฆฝนนะฮะแต่ก็ยังมีฝนตกโปรยปลายเท่านั้นแหละ
ยังไม่หนักมากทำให้สถานการณ์น้ำเนี่ย
คลี่คลายลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลย คลี่คลายแต่ว่า คือไม่มาซ้ำอะไม่ได้มาตกก็ ยังท่วม ก็แค่ไม่
ท่วมเพิ่มแต่ก็คือแบบว่าใช้คลี่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่แต่ก็คือมันก็ไม่ได้ท่วมมากขึ้น
ยังไม่ดีขึ้นแต่แค่ไม่มาเติมซ้ำนะคะอืม เนาะ
อันนี้ ที่บุรีรัมย์นะคะเขาบอกว่าเป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยเข้าไปชื่นชมมากนะคะ
ชาวเน็ตถูกอกถูกใจมากเพราะว่ามีนายตำรวจท่านหนึ่งเนี่ยไปมอบผ้าห่มนะ
ให้กับคนที่เขาหนาวอยู่ข้างถนนข้างทางนี่แหละค่ะคือผู้ยากไร้เนาะ
ก็ต่อมาก็ทราบนะคะว่า นายตำรวจคนนี้นะคะก็คือสิบตำรวจเอกธวัชชัย สิบธวัชชัยพิมพ์กินรีนะคะ ใช่ค่ะ ถอดเลย
อายุแค่ ยี่สิบหก ปีเนาะตำแหน่งผู้บังคับการหมู่ป้องกันแล้วก็ปราบปรามสภ.อุทัยสงฆ์นะคะ
บอกอย่างนี้ค่ะ ประมาณตีสองเนี่ยตัวเองก็ออก ตรวจตราตามภารกิจนะคะ
ก็พบว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงก็ไปตรวจปรากฏว่าเขาเจอผู้หญิงเร่ร่อนวัย กลางคนคนนี้แหละค่ะอืม
สวมเสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเนาะนอนอยู่บริเวณหน้าร้านทองเยาวราชเนาะ
ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นตอนนั้นก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด องศาได้นะคะ
เขาก็เลยเอาผ้าห่มที่ติดตัวมาเนี่ยอยู่ในรถเขาเนี่ยนะคะ
เอาไปให้แล้วก็ถ่ายคลิปเหตุผลที่ถ่ายคลิปให้ไม่ใช่อะไรนะคะ
เพราะว่าเป็นการยืนยันกับครอบครัวนะคะว่าผ้าห่มเนี่ยไม่ได้หายไปไหน
ตัวเองเนี่ยนำมามอบให้กับผู้ยากไร้ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นประเด็นนะคะ
ผ้าห่มหายไปได้ยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็เลยถ่ายเอาไว้
นี่แหละค่ะภาพแบบนี้แหละที่ทุกคนเอ่อพอได้ดูแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์
เข้าไปแชร์กันนะคะเพราะว่าเป็นภาพที่ เหมือนกับเนาะมีน้ำใจนะคะ
ท่านก็มีน้ำใจไปดู อืมนะโหสิบหกสิบเจ็ดองศาก็หนาวนะ ที่จังห ที่จังหวัดอะไรนะฮะ
บุรีรำ หนาว บุรีรำอีสานหนาวอยู่แล้ว แต่กรุงเทพเนี่ย
เห็นไหมสองสองวันกับวันนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเนาะ
เขาบอกเพิ่มขึ้นห้าองศาเพิ่มจริง

มันหนาวมากนะอีสาน หนาวคุณ อีสานหนาว

พักก่อนเนอะเดี๋ยวกลับมานะครับ

ไอ้น้ำเองต้องเอาตั้งแต่สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ดิ
โอ้เปิดมาแค่นี้มันจะไม่ได้อรรถรสอะไร

คือการแสดงคอนเสิร์ตของโตโน่เนี่ย

นอกจากถอดเสื้อเนี่ยเป็นสัญลักษณ์อยู่แล้ว

สตาร์ทมอเตอร์ไซค์แบบต้องกระโดดลงสระน้ำผู้อะ

ถ้าเอาก้นลงไปจ้ำเบ้าอย่างนี้
คุณขาพิการนะคะ

ไมค์จมน้ำไปที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ

เดี๋ยวอันนี้ดังยาวเลยค่ะ

อ๋อนี่ไงคนคนก็ขอให้แจ๊ดเนี่ยไปเต้น

ความหวังของกลามชาวบ้าน
อืม อุ้ยแหวนเมื่อกี้ใหญ่มากมดดำเห็นยัง ก็วันนี้ก็เขาแต่งงานก็มีรูปหลุดรูปรูปออกมาแล้ว
รูปงานแต่งงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วป่ะอ่านี่ดูดิสายฟ้าพายุนี่เป็นครอบครัวใหญ่เลยอุ้ย
สวยเนอะ สะพ้ายสองนางเอกเนาะบ้านนี้ ได้สะพ้ายลูกครึ่งพูดเนาะ
แพรรี่มาสิแพรรี่นะ
กับพี่ศรีจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนไม้เหมือไม้เมากันนะฮะ
ตั้งแต่สมัยก่อนที่ แฮร์รี่ยังบวชอยู่ก่อนที่จะมีการสึกออกมาเนี่ยนะครับ ยังบวชอยู่
คือล่าสุดเนี่ยนะฮะแพรรี่เนี่ยก็ไปทำรายการนะครับ

เนี่ยคุณผู้ชมครับก็เรียกว่าก็เปิดเผยมาภาพถ่ายนะฮะ
คือ นี่ดูนะดูภาพเห็นไหมจะหอมกันนั่นน่ะ

เนี่ยนะครับคือแพรรี่บอกบอกว่าบทบาทพิธีกรไม่อนุญาต
ถ้าดิฉันเกลียดใครนะคะ ทุกแขกรับเชิญคือมิตรภาพสำหรับดิฉัน
ฟิลลูกสาวสัมภาษณ์พ่อ รับรองว่าทุกคำถามดิฉันได้ถามแทนใจปวงชนชาวไทยทุกคนแล้วค่ะ
ด้านชาวเน็ตก็เม้นหาว่าดีกันแน่นะวิจะหยุมหัวกันไหม อ่าฮะ
เนี่ยนะ คำตอบคือ เนี่ยแหละกอดกันแหละ นี่เห็นไหม
จะหอมเห็นไหมล่ะ อืม จะหอมกัน เห็นแล้วนึกถึงเพลงมนต์รักดอกคำใต้ ลูกสาวสัมภาษณ์ อืมอืม
แต่แต่มือหน้าเนี่ยพี่ศรีเนี่ยชี้หน้าอย่างนี้นะ
แต่มือหลังอยู่ข้างหลังถือมีดอยู่
ที่เราไม่เห็นนั่นถือมีดอยู่นั่นนะ เออเออดูสิ
ดูใบหน้าดูหน้าดูดูแววตา อืม เออ
เห็นไหมล่ะตาพี่ศรีเห็นไหมล่ะมันเขี้ยวเหลือเกินเห็นไหมล่ะ อืม อืม
แต่แพรรี่นี่ตั้งแต่ศึกออกมานี่แรงไม่แผ่ว นี่เป็นพิธีกรอย่างเต็มตัวเลย
รู้สึกของทางช่องแปด ทำสองรายการเลย เราดูเขาสนุกนะ
เราชอบ แล้วเขาไป สองช่องเลยเหรอ สองช่องเลย ทำสองช่องสองรายการเลย
เขาธรรมชาติดีน่ะ ใช่เขาบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อสังหารมดดำ
เหรอจริงเหรอ ถ้ามาทำรายการคล้ายๆกับคุณแล้วเนี่ย
ดีแล้วนะ นี่นะอ่า พี่ศรีผู้มีแสงในตัว นี่
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
เคไปดูยาย่าณเดชน์นะแท็กทีมหมากคิมครับออกทริปรับลมหนาวนะฮะ
อะไปดูหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงนี่ นี่ เห็นไหมล่ะนี่โอ้ยน่ารัก

สำหรับ สองคู่รักเพื่อนซีนะครับยาย่าก็ไปกับณเดชน์หมากก็ไปกับคิมเบอรี่นะครับ
ก็ลองดูแล้วกัน หนาว อืม วันก่อนฟังหมากอู้กับเมืองน่ารัก บ้านเขาที่เขาใหญ่ป่ะคะ ที่เขาใหญ่ใช่ไหม อ๋อเชียงรายนี่เชียงราย อ๋อนางไปเที่ยวเชียงราย นะอะแม่บานเย็น อืม แม่บาน
เย็นรากแก่นนะคะเขาก็มีการจัดทำพิธีเอ่อ

สำหรับเขาเรียกบุญใหญ่นะเป็นงาน บวงสรวงสะพานอืม
พญานาคสี่ตระกูลนะคะณวัดป่าศรีสมบูรณ์ภูดิน
อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็นำทีมโดยราชินีหมอลำนะ
ก็คือคุณบรรเย็นรากแก่นนะคะแล้วก็ลูกสาวเนาะแคนดี้รากแก่น
ก็ร่วมกันจัดแต่งชุดบวงสรวงกันอย่างเต็มที่เพื่อถวายพญานาคพญานาคราชนะคะ
แล้วก็ในสำหรับพิธีการบวงสวงรำถวายนะก็มีครบเลยค่ะ
มีบวงสวงลำถวายนะคะเป็นการเบิกทรัพย์เบิกความสำเร็จ
เบิกความสุขเบิกอายุมั่นขวัญยืนนะโดยอาจารย์วินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาวนะคะ
เป็นเจ้าพิธีในงานบุญนี้นะคะระหว่างทำพิธีบวงสรวงก็แคนดี้มีอาการค่ะ
เขาก็บอกมีอาการแปลกขึ้นมานะร้องไห้เนอะแล้วก็ลงไปเลื้อย
ลงไปเลื้อยทำไมอะ เนี่ยลงไป ลงไปเลื้อยคล้ายพญานาคนะดูสิ อืม
ว่าไป ค่ะหลายคนที่ดูก็บอกว่านี่แหละค่ะพญานาคเลยนะคะ
ท่านก็ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าขึ้นมารับ บุญนะที่เขากำลังส่งทำให้นี่นะคะ
โอ้โหจัดเต็มนะคุณชุดใหญ่นะ เนี่ยชุดใหญ่เลย นะฮะนี่
อนุโมทนาบุญนะฮะ นี่แม่บานเย็น อ้าว เราจบกันไป
วันนี้เจ้านายเนาะกับสาวสวยคนพิเศษหลุดมีภาพหลุดออกมาแล้ว
ท่ามกลางคำถามเต๊ะไปหมดว่านี่ใช่หวานใจคนใหม่ของเจ้านายหรือเปล่า
เพราะมีการบอกรักออกสื่อด้วยนะล่าสุดคุณไอ้ปิ่นนี่
พี่ปิ่นไม่มีความแก่เลยคุณไอ้ปิ่นเกดมณีเนี่ยก็โพสต์ไอจีสตอรี่
เหมือนเป็นคำตอบให้รู้เป็นนัยยะแล้วล่ะอาจจะใช่
อย่างที่ทุกคนสงสัยแถมเป็นการส่งสัญญาณไฟเขียวว่า
สาวคนนี้แม่ปลื้มเพราะได้แชะภาพคู่นะ
พร้อมกับแท็กตรงหาสาวคนพิเศษของเขาเลย
นี่ก็ว่าน่าจะเป็นแฟนใหม่ของเจ้านายนี่แหละ
เรานึกว่าเพื่อนคุณไอ้ปิ่นเหมือนกันนะนะ
พี่ปิ่นเด็กเนอะจริง ไม่มีแก่เลยก็ออกกำลังกายไม่หยุดนะ

เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาติครับ
วันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับผม